ที่จังหวัดปทุมธานีวัดดังเลยเขาบอกว่าระหว่างทำพิธีอยู่
มีสาวคนหนึ่งเกิดอาการแปลกๆงานนี้มีเลขอ่างน้ำมนต์ด้วย
ติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
ก็คล้ายกับเมื่อกี้เหมือนกันเนาะ ใช่ค่ะคล้ายกัน
ก็สวดพานยักษ์เหมือนกันนะคะเขาบอกสาวคนนี้เนี่ยอยู่ในงานค่ะ
ไปร่วมพิธีเกิดอาการลักษณะของขึ้น
สั่นไปทั้งตัวเลยนะแล้วเธอลุกขึ้นมา
เธอทำท่าอะไรรู้ไหมคล้ายยักษ์อะเออ
พระอาจารย์เนี่ยต้องถึงขั้นเดินมาพรมน้ำมนต์ให้เลยนะคะ
แล้วอาการของเธอเนี่ยก็เลยสงบลงพิธีสวดพานยักษ์ค่ะ
แล้วก็มีการบวงสวงท้าเวสุวรรณจัดขึ้นที่วัดดอนใหญ่ที่ลำลูกกาปทุมธานี
คนเป็นพันเลยนะคุณไปร่วมพิธีเสริมสิริมงคล
ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะเนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่แหละค่ะ
หลังเสร็จพิธีแน่นอนว่าหลายคนก็สนใจมุ่งไปดูเลขปลายประทัดค่ะ
ที่จุดอยู่ในพิธีนั่นแหละค่ะก็ได้เลขอะไรล่ะอะดูดูดูสามเจ็ดศูนย์

แต่อีกสิ่งหนึ่งที่คนไปมองหาเลข
เขาบอกมีขันน้ำมนต์ที่ใช้ประกอบพิธีใช่ไหม

แต่มีเพียงแค่ขันเดียวเท่านั้น

อันนี้เหรอคุณทำไมดิฉันพยายามมองอยู่เนี่ย โอ้ยอย่าง

แปดสี่ ไม่ได้เห็นหรอกนะเขาบอกมาเนี่ย ไหนล่ะ

ถ้าเกิดว่าดิฉันดวงเป็นคนทำงานถึงจะได้ตังค์ใช่ไหม

เห็นกล้วยเห็นกล้วยเห็น
กล้วยอยู่ข้าง อ๋อ ให้มองเลข

เดี๋ยวรู้กัน หรือว่าปีใหม่นี้เราต้องไปตัดแว่นนะ

น่าช่วยอะไม่น่าช่วย

ปีครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบปีของไอ้ส้มฉุน

แก้บงแก้บนเอาเค้กไปเป่าให้แบบนี้

วันเกิดครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบปีให้กับไอ้ส้มฉุน

ชาวบ้านกว่าสามสิบคนพากันรวมตัวกันไปที่วัด

ล้อมวงร้องเพลงอวยพรวันเกิด

นำดอกกุหลาบสีแดงที่เตรียมมาหนึ่งร้อยยี่สิบดอก

วางไว้ที่หน้ารูปปั้นด้วยนะฮะ
อย่างนางสายฝนเนี่ยโอ้โห

จริงเหรอ อะไรมันจะขนาดนั้นล่ะ เล่าแบบนี้นะฮะ
เล่าแบบนี้เลยงวดที่ผ่านมาก็ถูกได้มาแสนกว่าบาท
โอ้โหตายแล้วและมีชาวบ้านถูกอีกจำนวนมาก
เรียกได้ว่าถูกทั้งตำบลรวมแล้วเนี่ยงวดที่ผ่านมารับกันเป็นล้านครับ
ก็เลยพากันมาแก้บนนะฮะจุดประทัดเสียงทายอีกหมื่นนัด

ไหนผมอยากจะถูกมาราทอนบ้างขอดูว่าเลขปลายประทัดอะไรไหน
เจ็ดเก้าสามกับสี่หนึ่งใช่ไหมเอออะไรจะถูกมาราธอน

นี่ไงคือถ้าเกิดอย่างนั้นคุณต้องมาศึกษาจากสำนักนี้
สำนักของคุณก๊อฟนี่ แต่สำนักเนี้ยหลังๆเนี่ยไม่โดนเลย

แบ่งโชคแบ่งลาภให้กับคนอื่นบ้าง เริ่มต้นศักราชใหม่จะทวงคืนตำแหน่งมาใช่ไหม ถูกต้อง

เออคุณผู้ชมก่อนที่จะไปรู้กันวันที่สิบหกมาดูหน่อยซิ
ตัวก็ย้ายใหญ่ไปอยู่ทำไมอะตรงนั้นน่ะมันแคบก็แคบอะ
ไปดูกันหน่อยค่ะสิ่งที่ชาวบ้านเขาเจอ
อุ้ย อุ้ย เห็นไหมขอดูภาพแบบเต็มๆเลยอะภาพเต็มๆมาเลยค่ะ ไหน

โอ้โหมีใครว่าไม่ใหญ่ไหมมีใครเถียงไหมถามแค่นี้ก่อน
มันเข้าไปยังไงเนอะ นั่นมันอาจจะมุดใต้ท้องรถไปนั่นแหละ

ไม่แต่ช่วงนี้คุณดิฉันจะบอกอะไรให้อย่างนะต้องระวังเพราะอะไรรู้ไหม
สัตว์พวกนี้เขาต้องการหาที่อบอุ่น

ถามคำเดียวได้ไหมทะเบียนรถอะไร ยังไม่บอก
บอกทะเบียนรถปุ๊บจบข่าวนี้เลยนะ
ให้ได้บรรยายก่อนเหรอว่ามันใหญ่ขนาดไหน
นี่เขายื้อเขาดึงเหมือนกับแบบเล่นชักเขย่อ
งูตัวนี้สี่เมตรนะคุณ
เออแต่ก็นี่แหละเห็นไหมจอดกันเรียงอยู่หลายคัน
เลือกเข้าคันนี้จะจบแล้วข่าวนี้บอกทะเบียนเลยละกัน
ค่ะไม่เอาหมวดอักษรไม่เอาหมวดจังหวัดเลย

หนึ่งแปดศูนย์นะ จ๊ะ รอรอรอ ลุ้น กันนะคะ เออ เชิญ ค่ะ อื้อ ฮือ ขออนุญาตจดแป๊บหนึ่งแล้ว กัน นะ อืม เออ